เรื่องหนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็ต้องเร่งติดตามคนที่ก่อเหตุเหมือนกัน
คือช่วงนี้หน้าหนาวคือเช้ามันก็จะสว่างช้า
เหตุการณ์เนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานช่วงประมาณสักหกโมงกว่าๆค่ะคุณผู้ชม
มีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงของทางเทศบาลนครสุราธานีเนี่ยเขาก็กำลังกวาดถนนอยู่
แล้วก็มีผู้ชายขี่เป็นจักรยานยนต์พ่วงข้างมา
แล้วปรากฏว่าชนเนี่ยพี่ผู้หญิงคนนี้ซึ่งเห็นไหมคะพี่เขาก็ใส่เสื้อสีส้มสะท้อนแสงเนี่ย
ก็ชัดอยู่ ชัดเจนอยู่แล้วดูสิกวาดร่างพี่เขาไปไกลยี่สิบเมตร
แต่คนที่ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยหนีไปเลยนะ ยังไม่ช่วยเหลือไม่มาช่วยเหลือ ครับ
ตอนนี้กำลังตามตัวอยู่นะคะ แล้วตรงที่มันเป็นพ่วงข้างมันเป็นมันเป็นเหล็กไงแล้วชนแรงมาก
อาการพี่เขาสาหัสเลยอะตอนนี้ค่ะนี่แหละกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพได้
ขณะที่ทางพนักงานเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะคะกำลังกวาดขยะอยู่ริมถนน
แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คนยังไม่ค่อยเยอะค่ะฟ้ายังไม่สว่างดียังสลัวอยู่
ทีนี้ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะผู้ชายที่ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างมาพุ่งชนเนี่ย
แล้วร่างเขากระเด็นไปยี่สิบเมตรแล้วคนเจ็บเนี่ยแน่นิ่งไปเลยนะคะ
พลเมืองดีที่เขาอยู่ใกล้อะค่ะรีบวิ่งมาดูเหตุการณ์แล้วก็พาผู้บาดเจ็บเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลแจ้งกู้ภัยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลสุราธานีนะคะ
ส่วนคนที่ก่อเหตุตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ที่ไหน
เหตุการณ์นี้จุดที่เกิดขึ้นนะคะเป็นบริเวณหน้าบริษัทแห่งหนึ่ง
อยู่ริมถนนตลาดใหม่ที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี แล้วคนเจ็บเนี่ยนะคะก็คือนางมาลี สังวรธรรม เป็นพนักงานทำความสะอาดของทางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะคะ
อาการพี่เขาสาหัสนะคะคุณผู้ชม อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เพราะว่าหัวแตกกระดูกเชิงกรานเนี่ยร้าว แล้วก็มีเลือดออกในช่องท้องด้วยอะค่ะ
คือคือตอนชนพี่เขาหันหลังอยู่แล้วจังหวะที่รถไอ้พ่วงข้างไปชนมันชนที่บริเวณสะโพกพอดี ใช่ค่ะ
แล้วก็จากการสอบถามคือเราก็เป็นห่วงอาการของผู้บาดเจ็บนี่แหละไปสอบถามจากทางลูกสาวนะคะ
ก็คือนางสาวสศิธรพานทอง ก็เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าแม่เนี่ยเป็นพนักงานของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะ
แล้วทุกเช้าแม่ก็จะออกไปกวาดถนนแบบนี้ค่ะไม่เคยเจออุบัติเหตุอย่างที่เกิดขึ้นเลยเพราะว่าคุณแม่เองเนี่ยก็มีการใส่เสื้อสะท้อนแสง

เห็นชัดเห็นชัดนะฮะถนนมันก็โล่งนะ
ค่ะ แต่ทีเนี้ยอยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวผู้ก่อเหตุให้ได้โดยเร็ว เพราะว่าอยากให้มารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
เราก็เลยไปสอบถามทางด้านพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์นะคะ
ก็เปิดเผยบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ย
ได้ให้ชุดสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองสุราธานีเนี่ยนะคะ

ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
แล้วก็รู้ตัวค่ะเมื่อกี้ที่เห็นหน้าเนี่ยผู้ชายคนนี้
คือนายเจริญภูลเพรียบพร้อมอายุ ยี่สิบหก ปี
พอตำรวจเขารู้ทะเบียนราชเสร็จแล้วปั๊บตาม
ไปถึงที่บ้านเลยนะคะคุณทัศนัยคุณผู้ชม
ไปเจอที่บ้านเช่าแต่ที่บ้านเช่าเนี่ย
ไม่เจอเจ้าตัวนะไม่เจอนายเจริญผู้ที่ก่อเหตุนะ
เจอแต่แม่ก็คือคุณแม่มรกฏภูลเพียบพร้อม
แม่เป็นเจ้าของรถพ่วงข้างคันนี้ด้วย
แล้วแม่ก็บอกว่าเป็นรถที่คุณแม่ใช้เก็บของเก่าขาย
เล่าให้ตำรวจฟังแบบนี้ว่าวันนั้นเนี่ย
ลูกชายขอเอารถออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงค่ำ
ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ทีนี้ลูกชายกลับมาตอนเช้าในวันที่ยี่สิบสอง
เหตุการณ์นี้เกิด ยี่สิบสอง ตอนหกโมงสิบแปดนาทีนะคะคุณผู้ชม
ก็คือหลังจากเกิดเหตุเสร็จลูกชายก็เอารถพ่วงข้างมาที่บ้าน

ตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งตามตัวผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วนะ